มีคนร้ายบุกเดี่ยวไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในอาคารพาณิชย์นะฮะได้ทองไปสิบบาทแล้วก็เงินสดอีก หกพัน บาทแล้วก็หลบหนีไปครับ
ตำรวจสภเมืองชัยภูมิเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายไปจี้ชิงทรัพย์ในร้านไทยดำรงออโตเมชั่นเลขที่ สองร้อยห้าทับสาม ถนนโนนม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยภูมิครับ
ที่เกิดเหตุก็มีผู้หญิงถูกทำร้ายบาดเจ็บหนึ่งรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
นางสาวเข็มจีราก็พอให้การได้ในเบื้องต้นก็บอกว่าก่อนเกิด
เหตุนั้นเผลอหลับไปครับคนร้ายเนี่ยฉวยโอกาสวิ่งเข้ามา
วิ่งเข้ามาปุ๊บเตะที่หน้าเลย แล้วก็ต่อยอีกฮะก่อนจะมีการต่อสู้กัน
คนร้ายเอาเชือกลัดคอให้หายใจไม่ออกก็เลยแกล้งตายแกล้งสลบไปคุณผู้ชม
จากนั้นคนร้ายก็มรื้อค้นข้าวของทรัพย์สินได้ทองไปสิบบาทเงินสดหกพันแล้วก็หลบหนีไป
พนักงานสอบสวนบอกว่าจากการสอบถามพยานคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ตำรวจก็เลยต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บริเวณใกล้เคียงเร่งหาตัวคนร้ายดำเนินคดี
เนื่องจากว่าเป็นเหตุอุกชะกันแล้วก็เป็นการก่อเหตุช่วงกลางวันด้วย
คนร้ายก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายแล้วก็หวังต่อชีวิตหวังต่อทรัพย์ด้วยนะครับ
เพราะว่ามีการเอาเชือกรัดคอด้วยนะฮะก็คาดว่าน่าจะจับได้อีกไม่นานนี้
แต่ว่าผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวต้องระวังปิดบ้านดีนะครับเรื่องของข้าวของคนร้ายต้องระวังกันด้วย